ออกมาเปิดปากเปิดใจให้สัมภาษณ์ครั้งแรก
ก็ขอใช้สถานะคำว่าแฟนซะแล้วนะคะ
สำหรับหวานใจสุดหล่อของสาวยายาหญิงหนุ่มตุลตุลยเทพนั่นเอง

หลังจากที่คู่นี้เนี่ยเขามีการซุ่มปลูกต้นรักกันอยู่พักนึงแหละ
จนมีกระแสข่าวดราม่าออกมานะว่าแบบว่าสาวหญิงรัฐาเนี่ย
เป็นมือที่สามหรือเปล่าเรื่องราวความรักของฝ่ายชายกับอดีตคนรักเก่า
แต่เมื่อทุกฝ่ายเขาออกมาเคลียร์ปรมดราม่าแบบจบเคลียร์ชัดทุกประเด็น
ความสัมพันธ์ของคู่นี้ก็เลยได้พัฒนาต่อทันทีนะคะ
โดยหนุ่มตุลเนี่ยก็ออกมาเปิดเผยแบบแมนเลยนะว่า
หลังจากคบหาดูใจกันมากว่าสองเดือน
ประทับใจในตัวสาวหญิงหลายด้านเลยค่ะ

ที่คุณแม่น้อยไฟเขียวให้กับตัวเองได้ศึกษาดูใจกับลูกสาว

อยากจะทำให้ความรักครั้งนี้เป็นความสัมพันธ์ที่ดีที่สุด

ว่านุ่มตุลเนี่ยนะคะเขาห่วงสาวยายาหญิงมากเลยนะคุณค่ะ
ประทับใจอะไรก็หนึ่งเลยเนี่ยเขาเรื่องความความกระตันยูเนอะ

คือพยายามด้วยความเป็นผู้ใหญ่กับเราทั้งคู่
ก็พยายามใช้เหตุผลมากกว่าไม่ใช้แบบอารมณ์ไม่ใช้ใจ

ก็คุยกันตลอดครับแล้วก็คือตามตามที่เห็นข่าวอะเนาะ
ทางหญิงเขาก็ให้สัมภาษณ์ผมก็ออกมาเขียนในของผมแล้ว

ก็เขาก็โพสต์วันนั้นก็สัมภาษณ์เขาอยู่ใช่ป่ะ
สกรีนงานเขาอยู่อะไรอย่างนี้

มีแฟนไม่ห่วงก็ไม่มีดีกว่าป่ะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แบบวัยรุ่นแล้วอะ เดี๋ยวนะคนนั่งข้างดิฉันเนี่ย

แมนมากอะ

อะไรประมาณนี้ป่ะ ก็ห่วงไงก็เป็นแฟนกันละ
ตกลงคือคู่นี้เป็นแฟนกัน
ชัดเจนมากเลยหนุ่มตุลเขาออกมาย้ำสถานะชัด

เจ็บนิดเจ็บนิดเดียวเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็หาย